เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนร้อน

ทานกันหน่อยโดยเฉพาะไอศครีมเพราะว่า

เขามีทีเด็ดเคล็ดลับและความอร่อยยังไง

โอ้โหขายกันแบบนี้เลยคุณโอ้รถคันนี้นะ
ใช่แล้วขายไอติมกันนี่ขายที่ใต้สะพานข้ามถนนมอเตอร์เวย์
ทางหลวงหมายเลขหกบริเวณกิโลเมตรที่แปดตำบลบึงอ้อ
อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครศรีธรรมราช
ร้านเขาเก๋มากเลยคุณดูสิไอศครีมร้านนี้ก็คือไอศครีมกะทิสดรสเด็ด
จุดขายไม่ต้องพูดเลยนะไม่ต้องบอกก็รู้นะ
ก็คือรถสีเขียวของเขาที่ขายแบบนี้ค่ะสดใสมากใครเห็นต้องสะดุดตา
และนี่ค่ะคนขายก็คือคุณบุญเสงชนะมารนะคะหรือว่าลุงเสงนะ
ลุงเสงกับป้าพิไลลักษณ์นะคะหรือว่าป้าแวดนะคะ
เขาเป็นเจ้าของร้านสองคนนี้ช่วยกันขายกันนะ
รสชาติของไอศครีมเป็นยังไงรู้ไหมคุณ
เขาบอกว่ารสชาติของเขาเนี่ยกลมมากจะมีกลิ่นหอมนวลนะ
มีเนื้อมะพร้าวให้เคี้ยวแบบกรุบด้วยนะคุณ
รวมถึงอะไรฮะท็อปปิ้งด้วยท็อปปิ้งต่างที่เขามีให้เลือกใส่กันแบบไม่อั้นเลย
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่มัดใจลูกค้า
แล้วเมื่อกี้เขาเสิร์ฟมาในอะไรคุณกะลา ใช่ไหมโอ้ยเก๋มากๆเลยกะลามะพร้าว
เขาบอกว่า รายได้เนี่ยดีมากทำกำไรแบบปังๆเดือนละ สองหมื่น บาทนะคุณ เออเออจริงอะอุ้ยตายแล้ว โอ้โห ปังนี่ก็น่ากินนะ
แล้วคุณลุงเขาไม่ได้ขายแพงด้วยนะอย่างถ้าเป็นไอศครีมโคนนะก็จะขายโคนละสิบบาทจ้ะ
บาทค่ะส่วนขนมปังแบบที่คุณชนะบอกน่าทานอะยี่สิบบาทแล้ว
ถ้าแบบถ้วยนะถ้วยเล็กกลางใหญ่มีตั้งแต่ยี่สิบจนถึงสี่สิบบาท
และถ้าเกิดอยากใส่แบบเป็นกะลามะพร้าวมีเนื้อมะพร้าวสดมาด้วยก็ราคาสี่สิบบาท

ทานแบบจุกอะอิ่มเลยอะ
ถ้าใครสนใจอยากจะชิมหรือยังไงก็ติดต่อไปได้นะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้เผื่อสนใจอยากจะสั่งไปออกงานอะไรต่างแบบนี้
ก็ได้เหมือนกันลองติดต่อสอบถามกันดูหรือใครแวะไปแถวนั้น
อุดหนุนคุณลุงคุณป้ากันได้เลยจ้า
โอ้น่าทานน่าทาน ไอศครีมนะทานเข้าไปนะ เสียวฟัน ใช่ใช่ใช่
ไปหาหมอฟันไปคุณไปรักษารากฟันก่อนไป
หมายถึงเสียวฟันหมายถึงความอร่อยจริง